ผลงานของตัวแทนจากประเทศไทยนะครับ
ฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์เอเชีย
ซึ่งไทยเป็นเจ้าภาพที่บางเกาะอาริน่าหนองจอก
เริ่มสนามรอบแรกก็เอาชนะสตาร์
ประตูจากธนากูลวิเชียนกุลจังหวะนี้นะครับ
นาทีที่สาม อีกหนึ่งลูกตามมาครับนาทีที่สี่

คืนให้กับวัชระไลศรี ยิงสวยเลยครับ
อั้นอยู่นานครับท่าเรือนำสองลูกในเกม

นาทีที่สามสิบมุมัติอุสบานมูซาครับ
จังหวะพลิกแล้วกึ่งยิงกึ่งผ่านไปฉลับ
เข้าทางของนัทธวุฒิศรีรังไพโรธครับ
ตามซ้ำเข้าไปปิดกล่องครับ

เอาชนะ เอฟ ซี เอเรมของคีกิสถานไป
ประตูต่อสามก็เป็นรองประตูได้เสียครับ